ที่วัดแห่งหนึ่งที่นนทบุรีเนี่ยเจ้าอาวาสเขาตัดเพาะเลยนะคือมีชาวบ้าน
ลักลอบเอาขยะมาทิ้งกันเต็มเลย
แต่ฟังดีว่าปัญหาเนี่ยต้นต่อมาจากไหน
ทิ้งกองสุมอยู่หลังเขื่อนกั้นตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
แล้วตรงนั้นคือหน้าวัดรุ่มคงคาราม
แล้วก็หน้าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวยอำเภอบางกรวยที่นนทบุรี
โอ้โหคุณผู้ชม โอ้มาจากกี่บ้านกี่หลังเนี่ย
ส่งกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งไปหมดครับ
มาจากชาวบ้านในชุมชนระแวกนี้แหละ จากพื้นที่อื่นก็มีเหมือนกัน ที่เขาลักลอบเอาขยะมาทิ้งไว้
เนื่องจากว่าไม่สามารถรอให้รถเก็บขยะของทางเทศบาลมาจัดเก็บได้ทันครับ
ซึ่งรถขยะเนี่ยจะมาจัดเก็บสัปดาห์ละครั้งเอง
ครับเอาชาวบ้านทำยังไงขยะมันล้นบ้านแล้วเนี่ย
ก็ต้องเอามาทิ้งไว้ครับแอบขนมาทิ้งไว้แบบนี้ทุกวันและขยะก็เน่าเหม็นหนอนขึ้นด้วยคุณผู้ชม
กลายเป็นกองเป็นภูเขาแบบนี้
ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลแก้ปัญหาอย่างจริงจังเลยครับ

ที่ผ่านมาทางวัดติดป้ายแล้วนะ
ปักป้ายไว้แล้วอย่าเอาขยะมาทิ้ง

ชาวบ้านก็ยังทิ้งอยู่ดีมาทิ้งช่วงดึกเนี่ย
และก่อนหน้านี้ทางวัดเคยขอความช่วยเหลือไปยังเทศบาล
ซึ่งเทศบาลก็จะส่งรถเข้ามาไถกลบ
ไม่ให้กองขยะมันสูงล้นแต่วัดต้องจ่ายค่าน้ำมัน
แล้วก็ยังต้องจ่ายค่าแรงให้กับคนงานด้วย
แล้วทุนทรัพย์ของวัดน่ะเหรอมีน้อยครับมีไม่พอก็เลย
ไม่ได้เรียกให้ทางเทศบาลมาไถกลบบ่อยเท่าไหร่
ในอนาคตเนี่ยถ้าวัดมีทุนทรัพย์เพียงพอเดี๋ยวจะดำเนินการฝังกลบขยะทั้งหมด
แล้วเอาดินมาลงก่อนจะเทปูนไปตลอดแนวหลังเขื่อน
ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยแอบลักลอบเอาขยะมาทิ้งแบบนี้อีกครับ
คนดูแล วัดเนี่ยบอกว่าหาก เทศบาลเพิ่มรอบใน การจัด เก็บขยะให้ เพียงพอ หยาบเนาะปกติ นี่ก็ไม่เคย มานะวันนี้ตั้ง ใจมามาก

มันก็จะไม่มีหรอกปัญหาที่ชาวบ้านแอบลักลอบเอาขยะมาทิ้งแบบนี้ครับนี่
ปัญหาอาจจะอยู่ที่ เทศบาลต้องเพิ่ม รอบการเก็บขยะนะฮะ ขยะ ไม่ต้อง มา